ไปไม่สำเร็จคุณผู้ชมไอ้รถไถที่ขับมาถอย

ได้ยินเสียงเร่งเครื่องแล้วหลังจากนั้นก็กวาดเลยค่ะ

แล้วข้างหน้ามันจะมีไอ้ตัวไถนะ

พังข้าวของพังหมด

เขาก็ไม่รู้เนี่ยฮะนี่คือกล้องวงจรปิดซึ่งเป็นบ้านข้างของบ้านพ่อตาของผู้เสียหาย
เขาเป็นร้านขายของผู้ชายคนนี้แหละตอนแรกก็เดินมาถอดเสื้อก่อน
ขับรถไถมามาจอดหน้าร้านเอ๊ะอะโวยวายตามง้อมาหาแฟนสาวแต่ไม่สำเร็จ
สุดท้ายก็นี่ขับรถแบบกวีกว่าฉุนเฉียวนะฮะเดินหน้าถอยหลังครูดไป
แล้วก็เดินหน้าเข้าไปชนในบ้านของแฟนสาวจนพังครับนะบ้านเขาอยู่ในพื้นที่ตะบน
หนองแวงอำเภอพระยืนที่ขอนแก่นเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพ่อของฝ่ายหญิงชื่อว่าคุณอุดรละครจุ่น
ก็พาทีมข่าวไปดูความเสียหายเดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูตรงประตูเหล็กที่เขาชนเข้าไป
อันนี้เป็นพ่อของผู้หญิงนะครับบอกว่าบ้านผมพังเลยประตูเอ่ยรั้วเอ่ยถูกรถชนพังหมด
แล้วก็บอกคือลูกสาวเนี่ยไปคบกับนายคนนี้ชื่อว่ามนตรีอายุยี่สิบเจ็ดปี
แต่ตอนคบกันเคยถูกมนตรีทำร้ายร่างกายแต่ยังไม่เลิกกันนะ
จากนั้นสิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาลูกสาวกลับมาที่บ้าน
จนกระทั่งมนตรีตามมาขับรถไถนามาตามหาลูกสาว
แต่ว่าลูกไม่ยอมเปิดประตูออกมาเจอ
ทำให้มนตรีโมโหไม่พอใจก็เลยขับรถไถนาพุ่งชนรั้ว
นี่พังอย่างที่เห็นโชคดีไม่ทะลุเข้าไปถึงตัวบ้าน

เขาก็กลับมาอยู่บ้าน
แล้วทีนี้คนในแฟนก็ตามมาตามมาง้อ

รั้วตรงนู้นสองช่องที่มันล้าว
แล้วก็มีประตูประตูก็เป็นที่ไม้อะไรเนี่ยไม้สำเร็จที่ทำทำทำกันไว้ก่อน
แล้วมันมันหมดขึ้นมาแล้วก็มีประตูที่มันพัง
ผมก็ตีขึ้นมาแล้วแหละแล้วก็มีไอ้เนี่ยอุปกรณ์มันอะพัง
แล้วถามว่าหลังเกิดเหตุการณ์มันจบยังไง
ครอบครัวฝ่ายชายรู้เรื่องไหม
คุณอุดรพ่อฝ่ายหญิงโทรไปหาแม่ของฝ่ายชายเลย
โทรไปบอกแม่มนตรีเลยว่าลูกคุณทำแบบนี้
มารับผิดชอบค่าเสียหายในการซ่อมแซมด้วย

แล้วอย่างนี้แม่ของฝ่ายชายที่มาอารวาส

ได้เดี๋ยวซ่อมให้แต่คุณต้องไปถอนแจ้งความก่อน
ถ้าคุณถอนแจ้งความเดี๋ยวฉันจ่ายเงินสามหมื่นห้าซ่อมประตูให้
สุดท้ายทางครอบครัวฝ่ายหญิงบอกว่างั้นไม่เป็นไร
เดี๋ยวทางนี้จะซ่อมเองแต่จะไม่ถอนแจ้งความ
และจะดำเนินคดีกับนายมนตรีถึงที่สุด
ไม่ต้องมาเจรจาไม่ต้องมาไก่เกลี่ย
และลูกสาวจะไม่กลับไปหานายมนตรีอีกต่อไป

ค่าซ่อมประตูเท่าไหร่นะสามหมื่นห้า